เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้มีเรื่องเศร้าสลดเกิดขึ้นที่ชายนาฏนะครับ
เด็กชายวัยสิบสามปีขี่รถจักรยานยนต์
พาเด็กชายวัยห้าขวบจะไปเล่นด้วยกันที่บ้าน
แต่ว่าเกิดเสียหลักไปพุ่งชนประตูสังกษีนะครับ
ก่อนที่จะตกลงไปในอ่างเก็บน้ำที่ลึกประมาณสามเมตร
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
งมหาร่างของเด็กชายวัยสิบสามขวบและห้าขวบ
สองพี่น้องที่ขี่รถจักรยานยนต์
เสียหลักตกลงไปในอ่างเก็บน้ำหนองหวาย
หมู่สามตะบนนางลืออำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทซึ่งมีความลึกประมาณสามเมตร
แล้วจมหายไปทั้งคู่ บนถนนพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีแดง
สภาพเปียกน้ำจอดอยู่เนื่องจากชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
ช่วยกันนำขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง
นักประดาน้ำงมหาร่างของเด็กชายสองพี่น้องอยู่ชั่วครู่ ก็พบร่างของเด็กชายรัฐพลรอดเกิดอายุ สิบสาม ปี
จมอยู่ก้นอ่างเก็บน้ำก่อนจะพบร่างของเด็กชายยศกรเทพโคกรวดอายุห้าขวบ
จมอยู่ใกล้กันจึงนำขึ้นมาบนฝั่ง ทันทีที่พ่อแม่ซึ่งเฝ้าดูการค้นหา
เห็นร่างที่ไร้ลมหายใจของลูกชายก็ร้องไห้ปานจะขาดใจ
และเป็นลมล้มพับลงด้วยความโศกเศร้าเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าตนเองกับสามีได้ยินเสียงคล้ายรถชนอะไรบางอย่างอยู่ริมถนน
จึงรีบวิ่งออกมาดูพบสิ่งผิดปกติในอ่างเก็บน้ำ
เมื่อสามีลงงมก็พบเพียงรถจักรยานยนต์แต่ไม่พบคนขับจึงรีบแจ้งตำรวจทันที
ได้ยินเสียงรถมันชนอะไรสักอย่างเนื้อมันดัง ได้ยินรถเสียงมันชนสังกะสีสักอย่างนึงแล้วก็มาได้ยินเสียงตูมแล้วแฟนก็วิ่งออกมาดู น้ำมันบานแล้วไงน้ำมันบานเขาก็เลยชวนมาดูก็ยังบอกว่า พี่ฝันหรือเปล่าเนี่ยว่างี้บอกเฮ้ยไม่ใช่จริงๆนะ
ตำรวจสอบสวนทราบว่าเด็กทั้งสองคนเป็นเพื่อนบ้านกัน ก่อนเกิดเหตุเด็กชายวัย สิบสาม ปี
กำลังขี่รถจักรยานยนต์พาน้องวัยห้าขวบไปเล่นที่บ้านของตนเอง
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักชนประตูสังกษีหน้าบ้าน
แล้วพุ่งตกลงไปในอ่างเก็บน้ำเสียชีวิตครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้
จึงนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
กล้องหน้ารถเก๋งสีแดงคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับอยู่ในช่องทางคู่ขนานถนนวิภาวดีรังสิต
ก่อนถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตหลักสี่กรุงเทพ
จากนั้นได้เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวาเพื่อเปลี่ยนเข้าไปวิ่งในช่องทางด่วน
ซึ่งการจราจรชะลอตัวคนขับพยายามขอทางเข้าเลนกลาง
แต่ขณะเปลี่ยนเลนเพื่อต่อท้ายรถเก๋งฮอนด้าสีบรอนเงิน
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถเบนส์รุ่น ซี สองสองศูนย์ เร่งเครื่องขึ้นมา
โดยมีรถเบนส์ตีขนาดข้างและตะโกนด่าทอ
จากนั้นรถเบนส์คันดังกล่าวขับปาดหน้ากระชันชิด
ในมือถืออาวุธที่คล้ายกับอาวุธปืนเดินลงมาด้วย

ถูกเก๋งแดงปาดหน้าและเปิดไฟไล่
ก่อนที่จะโต้เถียงกันอย่างดุเดือด
อยากดังใช่ไหม อยากดังหรือจัดให้
ดังเดี๋ยวจัดให้ รอดูรอดู

ทั้งสองคนโต้เถียงกันอีกชั่วครู่

เร่งใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดประตูรถพ่วง สิบแปด ล้อ
เพื่อช่วยชีวิตนายสนามเชื่อทองอายุ สามสิบเอ็ด ปี

คอนโซลรถกดทับเข้าที่ขาทั้งสองข้าง
หลังขับรถพุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้ออีกคัน

ตะบนดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
เจ้าหน้าที่ต้องให้ออกซิเจนระหว่างช่วยเหลือ

เพื่อให้คนเจ็บมีสติอยู่ตลอดเวลา
ส่วนภรรยาและลูกที่นั่งอยู่ด้านข้างคนขับ

กู้ภัยจึงสามารถนำร่างนายสนามออกมาจากซากรถได้สำเร็จ
แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลปากท่อ
ขณะที่นายทงชัยขันทองศรีอายุ สี่สิบสี่ ปี
คนขับรถบรรทุกดินคู่กรณีระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขนดินไปส่งในพื้นที่ตะบนวังมะนาว
จอดรถติดไฟแดงที่สี่แยกปากท่อ
จู่ก็ถูกรถพ่วงสิบแปดล้อที่วิ่งตามหลังมา

ตำรวจสอบสวนภรรยาคนเจ็บยังทราบว่า
สามีขับรถมาด้วยความเร็วปกติ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุพยายามเบรกรถแล้ว
แต่เบรกไม่อยู่จึงพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บ